บันเทิงไทยรัฐค่ะขอร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของครูชนละทีค่ะ
บุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นปูชนียบุคคลของวงการเพลงลูกทุ่งไทยเลยก็ว่าได้

และความตั้งใจสุดท้ายที่ภรรยาอย่างครูปุ้มค่ะ
จะนำไปสืบทอดให้เกิดประโยชน์ต่อวงการลูกทุ่ง
เดี๋ยวเราไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ ชลธีธารทองผู้ไม่เคยย่อท้อต่อโชคชะตา
ต่อสู้กับความยากจนจากบ้านเกิดชนบุรี
เพื่อเดินทางแสวงหาความสำเร็จให้ชีวิตตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น
อาศัยวงดนตรีทำงานในฐานะนักร้อง

และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเป้าสายันสัญญา
บทเพลงลูกสาวผู้การที่มาจากปลายปากกาของท่าน
ส่งต่อให้สายันถ่ายทอดอารมณ์เพลงเป็นเพลงแรก
คือใบเบิกทางสำคัญในฐานะนักแต่งเพลงให้กับครูชนละที
ตลอดชีวิตของการเป็นศิลปิน
ครูชนละทีมีผลงานการประพันธ์เพลงมากกว่า ห้าพัน บทเพลง
เป็นที่ประจักษ์แก่วงการได้เป็นอย่างดีสมชายาเทวดาเพลง

ครูชนละทีได้รับการยกย่องอย่างสูงสุด
เชิดชูให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ตำแหน่งอันทรงเกียรติในชีวิตของศิลปินคนหนึ่ง
ลายเส้นของครูชลธีมีความโดดเด่นเรื่องการใช้ฉันทลักษณ์หลากหลายรูปแบบ
รวมไปถึงการถ่ายทอดชีวิตอาชีพต่างๆ
ผ่านมุมมองความรักที่เข้าถึงได้อย่างลึกซึ้ง
เช่นเพลงไอ้หนุ่มตังเก ทหารอากาศขาดรัก
จดหมายจากแนวหน้า อีสาวทรานซิสเตอร์
ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่นำมาขับร้องกี่รอบ
ก็ยังภัยร้อจับหัวใจคนฟังอยู่เสมอ
ลูกศิษย์ลูกหาทั่วทั้งวงการ
ยกย่องให้ครูเป็นทั้งผู้ให้และเป็นทั้งผู้สร้าง
นักร้องลูกทุ่งหลายต่อหลายคนมีผลงานโด่งดังมากมาย
กลายเป็นดาวจรัสแสงจากการขับร้องบทเพลงของครู
ไม่ว่าจะเป็นยอดรักสลักใจ สอนเพชรสอนสุพรรณ
สดใสรุ่งโพทอง สุนารีราชสีมา และเสรีรุ่งสว่าง

ผู้ที่เป็นทั้งสิทธิเอกสิทธิ์รัก
ได้บทเพลงจากปลายปากกาของครูชนละที
ฉุดตัวเองจากมรสุมชีวิต
ก่อนจะเป็นเพลงยอดนิยมอย่างเรียกพี่ได้ไหม
ช่วงเวลานั้นชีวิตของเสรีเจอปัญหาหนัก
บ้านไฟไหม้จึงได้เดินทางไปหาครูชนละที
เพื่อแต่งเพลงนี้ให้กับตัวเอง
จนกลายเป็นเพลงดังที่นั่งในใจชายสูงวัยแทบจะทุกคน
นอกจากนี้ยังมีเพลงเทพธิดาผ้าสิ้น
ที่นำวิถีชนบทมาประพันธ์ได้อย่างกลม

ที่เรียกได้ว่าเป็นเพลงเอกของนักร้องที่ชื่อเสรีรุ่งสว่างเลยก็ว่าได้
ซึ่งความบาดหมางใจในอดีตที่เคยมีต่อกัน
เสรีเผยว่าสิ่งนั้นไม่เป็นสาระสำคัญในตอนนี้แล้ว

ก็ยิ่งต้องตระหนักถึงคุณค่าในผลงานที่ครูทิ้งไว้ให้
โดยเฉพาะการรักษาความสวยงามของภาษาในเพลงลูกทุ่งแท้
ให้คงอยู่ตราไปรุ่นลูกรุ่นหลาน
ต้องยอมรับครูอยู่เรื่องครับ
ถ้าจะเขียนเพลง เรื่องไทยเดิมเนี่ย
ผมว่าในยุทธจักรเนี่ยไม่เท่าครูชนละที
จะร้องมาแนวทางให้เราดีพอสมควรแล้วอะไรประมาณนั้น
ทีนี้เราต้องมาเติมมาเติมให้มันเติมให้มันเพราะขึ้น
ก่อนที่พ่อจะไม่อยู่แล้วเนี่ยขอทำยี่สิบเพลงดังของพ่อ
ไม่ว่าจะเป็นล้นเก้าเผาไทยกินอะไรถึงสวยอะไรอย่างนี้
นักร้องทุกคนที่ดังจากเพลงเขา
เป็นทั้งหน้าที่เป็นทั้งความผูกพัน
ไปในทุกอย่างที่เราที่เราจะดูแลผู้ชายคนนี้
นี่เป็นคำมั่นจากคู่ชีวิตครูปุ้มศาสิวิมล
ที่ตั้งใจสารต่องานชิ้นสุดท้ายของครูชนละที
ซึ่งท่านตั้งใจรวบรวมผลงานฮิตไว้ก่อนจะสิ้นลม
ตลอด สามสิบ ปีที่ครองรักกันมา
ทั้งคู่ผ่านเรื่องราวที่เปรียบเสมือนละครชีวิตเรื่องหนึ่งก็ไม่ปาน
ก่อนที่ครูชนละทีจะไร้ลมหายใจ
ท่านได้เขียนหนังสือชีวิตรักของตนเอง
หากความดีของครูปุ้มงดงามเฉกเช่นแสงจันทร์ตามชื่อศศิวิมล
ตนเองก็จะเป็นสายชนละทีที่คอยโอบกอดความรักนั้นไว้ไม่เสื่อมคลาย
สะท้อนให้เห็นถึงสัจจะที่เทวดาเพลงคนนี้มีให้กับภรรยา
และตั้งมั่นจะฝากลมหายใจไว้กับครูปุ้มตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต